เพราะว่าชาวเน็ตค่ะไปวิพากษ์วิจารณ์นะคะลูกสาวน้องมายู

วิจารณ์บอกว่าน้องมายูน่ะน่ารักนะแต่เวลาพูดจากับพ่อแม่เนี่ยเสียงห้วน
ซึ่งก็มีบางคนนะคะที่เห็นเหมือนกันเข้ามาสมทบค่ะพร้อมยกตัวอย่างครอบครัวบันเทิงคนอื่นมาเปรียบเทียบนะคะ
และที่พีคที่สุดก็ตรงที่คอมเมนต์นี้คุณผู้ชมดูตามเลยค่ะ
เข้ามาบอกว่านางเอาแต่ใจขี้วีนด้วยโอ้โหซึ่งพี่หนุ่มก็ได้เข้าไปตอบกลับทันทีคุณผู้ชม
สั้นแต่ได้ใจความว่าเหรอครับคุณเป็นญาติฝั่งไหนผมเนี่ยทำไมรู้ดีจังนะคะโอ้โหแรงเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ก่อนจะมีอีกกลุ่มนะคะที่เห็นต่างเข้ามาชี้แจงแทนค่ะว่าแต่ละบ้านก็มีวิธีในการเลี้ยงลูกที่ไม่เหมือนกัน
เด็กที่ไม่พูดค้าขาก็ใช่ว่าจะเป็นเด็กที่ไม่ได้ไปเป็นคนไม่ดีซะทุกคนนะคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพี่หนุ่มก็ได้โพสต์ชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวใจความว่ากราบขอบพระคุณนะครับที่เข้าไปคอมเมนต์ลูกสาวผม
ผมจะพยายามสอนเขาให้ดีนะครับ ยอมรับว่าในความเป็นพ่อผมอาจจะไม่ได้สอนเรื่องค้าขามากนัก
แต่ผมจะเน้นเรื่องไม่บูลลี่คนอื่นมากกว่าครับขอบคุณครับพร้อมติดแฮชแท็กพอดีลูกสาวผมมันห้าวค่ะ
โดยเพจนี้นะคะเพิ่งจะสร้างขึ้นเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แต่กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เข้าไปได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะแต่ละบ้าน
มีวิธีเลี้ยงลูกแตกต่างกันออกไปนะคะดังนั้นก็ให้ดูที่ปลายทางดีกว่า
ถ้าลูกเป็นคนดีนะคะหน้าก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะเด็กก็คือเด็กแล้วนะคะก็ค่อยสอนกันไป
อย่าวิภาควิจารณ์กันรุนแรงเลยแหมหัวอกพ่อแม่สะเทือนใจ